ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย
โอ้ย ขอโทษค่ะ หลีร้องเพลงไม่เป็นอะ
มงคลรวบตึงดึงดาวมาเล่าสู่กันฟัง
หลีลองเปลี่ยนมาเป็นสายนักร้องถ้าจะไม่รุ่ง
ไม่เหมือนกับชาวราศีเหล่านี้กับห้าอันดับราศี
ที่จะได้เปลี่ยนสายงานโอ้ยอยากเปลี่ยนงานบ้างเอ้าไปดูกัน
อันดับห้าราศีพฤษภชาวราศีพฤษภช่วงนี้นิ่งๆเหมือนสายน้ำที่ไหลเรื่อยๆเอื่อยๆไม่มีอะไรโดดเด่น
แต่มีเกณฑ์จะได้ลองขายของใครขายของอยู่แล้วก็จะได้ขายของที่ไม่เคยขาย
ช่วงแรกจะเหนื่อยจนลิ้นห้อยแต่หลังจากนี้จะเริ่มติดใจเป็นแม่ค้าพ่อค้าแล้วให้หลีเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะ
เผื่อหลีจะได้ดังกับเขาบ้างอิอิอันดับสี่ราศีกุลพี่กุลนี่นอนฟินเข้าวินมาเพราะมีเกณฑ์จากกระเป๋าตุง
ถ้าได้ลองเริ่มทำอะไรใหม่ๆรวมไปถึงงานใหม่ๆเอ๊ะเอ๊ะแต่มีข้อแม้ว่าต้องเริ่มทำให้ได้เร็วที่สุด
ถ้ารีบไปทำตอนนี้เลยยิ่งดี อิอิเวอร์ไป ใครกำลังวางเป้าหมายใหม่ ขอให้พุ่งชนเข้าให้
ถ้ามัวชักช้าถึงปีหน้ารับรองว่าแห้วแน่แน่จ้า
อันดับสามราศีเมทุนช่วงนี้ชาวเมทุนจะมีความเป็นผู้ใหญ่
ความแข็งแกร่งและต้องแบกความรับผิดชอบเยอะขึ้น
มีเกณฑ์ถูกฉลกกับงานอิสระงานที่เป็นเจ้านายตัวเอง
และจะนำความเปลี่ยนแปลงมาได้แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว
แต่ขอให้ระวังป่วยจากการทำงานหามรุ่งหามค่ำ
อันดับสองราศีเมษชาวราศีเมษอาจต้องจ่ายตังก้อนโต
เช่นซื้อบ้านซื้อรถติดต่อทำธุรกิจ
แต่พอมองไปในกระเป๋าตังค์มันก็จะแบนหน่อยหน่อย
เงินอาจจะยังไม่พอให้ไปถึงสังฝันจึงต้องอาจเปลี่ยนสายงาน
หรือทำอาชีพเสริมที่จะทำให้รวยขึ้น
ซึ่งจะสำเร็จยาวไปยาวไปถึงปีหน้าเลยค่ะ
อันดับหนึ่งราศีกรกฎเดือนนี้อาจต้องเจอเรื่องที่ไม่ทันตั้งตัว
เพราะมีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนงานกระทันหันจนอาจต้องร้องตะโกนว่า
เกิดอะไรขึ้นกับฉันกันนี่แต่พอเริ่มตั้งหลักได้
จะพบกับคำตอบของชีวิตมีดวงตาเห็นทำจากการเปลี่ยนงาน
ค้นพบเส้นทางใหม่ที่สดใสโอ้โหปรบมือให้พี่กรกฎสิ
รออะไรล่ะคะไหนไหนคนล่าฝันมามุมกันตรงนี้
กับห้าอันดับราศีที่จะได้เปลี่ยนสายงานแชร์ให้เพื่อนดูถือเป็นบุญกุศล
เพื่อนเพื่อนจะได้มีกำลังใจกันทั่วหน้าเจริญพรนะจ๊ะ
วันนี้พอก่อนหลีขอลาไปเปลี่ยนสายงาน
แต่ว่าจะไปเป็นนักร้องซะหน่อยเพราะถ้าไม่พยายามก็ไม่สำเร็จ
งั้นไปซ้อมร้องเพลงให้ข้างบ้านด่าต่อ อุอิ ไปก่อน